นี่ก็นี่ผมกำลังบอกว่ามีวา

ที่ปีหกสองเนี่ยที่คุณที่คุณชูวิทย์อ้างเนี่ย
แต่ตอนนั้นถ้าคุณชูวิทย์ก็รู้เรื่องนี้มาก่อน
แล้วผ่านมานี่ปีหกหกนะมันสี่ปีแล้ว
ข้อมูลคุณคุณชูวิทย์บอกว่ามีมาตั้งนานแล้วแต่วันนี้ทำไมจึงถามว่า
เอาวาระแรกก่อนถ้าคุณรู้ว่ามีคนจะโกงเนี่ยคนจะปล้นเนี่ย
คุณเห็นอยู่ทำไมคุณไม่ดำเนินการแจ้งความคุณไม่ร้องทุกข์ตะโกนล่ะ
แล้วตอนหลังว่าคุณเศรษฐาจะมาเสนอตัวเป็นแคนดิเดตนายก
ก่อนเลือกตั้งคุณก็ตะโกนเลยคนนี้ไม่เหมาะสมนะเป็นผมผมตะโกนเลย
ผมเคยเป็นตรวจสอบอย่างนี้ผมตรวจสอบคดีสำคัญ

คือถ้าเกิดช่วงที่ผ่านมาจะไม่เปิดเผยไม่เป็นไร
แต่อย่างน้อยตอนเลือกตั้งรู้ว่าเขาเป็นแคนดิเดตนายก

ควรตั้งแต่ตอน นั้น ไม่ใช่วันที่จะโหวตนายก อันนี้ที่คุณพร้อมพงศ์บอก ถ้า ไม่มีวาระตะโกนก่อน นี่
แถลงวันที่สามสิงหาเขานัดประชุมรัฐสภาวันที่สี่จะโหวตนายก
วันนั้นถ้าเขาไม่เลื่อนเขาโหวตไปแล้ว

ก็คือผมว่าคุณชุวิตแกน่าจะมีเป้าหมายเรื่อง
ให้ทำคุณเศรษฐาเนี่ยมีมณฑินมัวหมองเข้าหลักกฎหมาย
รัฐมนูลมาตราร้อยหกสิบวงเล็บสี่ อ่าแต่ทีเนี้ยอ่า

คุณเศรษฐามีจริยธรรมเป็นนายกไหม?
ก็ทีมกฎหมายที่ผมดูนะผมก็คุยกับทีมกฎหมายคุณเศรษฐา
แล้วผมก็คุยกับทีมกฎหมายที่เขาตรวจสอบทั่วไป
คุณเศรษฐาในคำว่าจริยธรรมเหมาะสมหรือไม่เนี่ยเขาต้องตรวจตาม
ตรวจกับข้อกฎหมายเลยรัฐนูลมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่วงเล็บห้าวงเล็บหก

โดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองไหมมีคดีอะไรที่ผิด
คุณเศรษฐาเนี่ยพอตรวจมามาแล้วเนี่ย
ไม่มีมณฑินมัวหมองผมยืนยันเลย
ไม่มีมณฑินแล้วไม่ไม่เคยทำผิดอะไรโปร่งใส
เพราะคนที่ทำเอาว่าง่ายว่า
ทำธุรกิจบริษัทมหาชนเนี่ยทำ
เขาเรียกมีการค้าการขายงบประมาณเป็นแสนล้าน
แล้ววันนี้พอเขาเสนอตัวเนี่ยเขาเอ็กซาเรย์หมดแล้ว

ผมไม่เกี่ยวข้องกับพักเพื่อไทยนะออกมาแล้ว
แต่พรรคเพื่อไทยก็ต้องตรวจสอบ

เชื่อว่าคุณเศรษฐาเป็นนายกได้ไม่มีอะไรมัวหมอง
ก่อนที่ผมไปแถลงข่าวผมขอดูเลยรายละเอียดผม
ผมจะไปช่วยว่าชี้แจงแทนเนี่ย
ผมขอดูรายละเอียดทั้งหมดว่ามีจริงมีข้อเท็จจริง แค่ไหนผม ก็ตรวจเลย อ่า ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตาม
ทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวี